คุณผู้ชมครับในโอกาสงานพระราชพิธีบรมราชาพิเศษนะครับ
ขอเชิญชวนคุณผู้ชมประชาชนทุกหมู่เหล่าครับ
เฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสงานพระราชวิธีบรมราชาพิเศษครับ
และพระราชดำเนินเรียบพระนครโดยขบวนพระยุหายาตราทางสถนละมาก
วันอาทิตย์ที่ ห้า พฤษภาคมนะครับเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
และเสด็จออกณสิหบัญชรพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ปราศาสตร์
เพื่อให้ประชาชนนั้นเฝ้าละอองทุลีพระบาทรับเสด็จ
และถวายพระพรชัยมงคลวันที่หกพฤษภาคมนี้ครับ
ซึ่งถ้าใครนะคะที่อยากจะไปเฝ้าทุลอองธุลีพระบาทรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย
สำหรับเรื่องของการเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
โดยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศขบวนพยุหยาตราทางสถลมาก
ในวันที่ห้านะคะจะต้องผ่านการตรวจคัดกรอง
ซึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็เตรียมพื้นที่พักคอยเอาไว้รองรับแล้ว
จะมีจุดไหนที่เราจะสามารถไปนั่งรอนั่งคอยกันได้บ้างติดตามเลยค่ะ
ประชาชนที่เข้ามายังพื้นที่จัดงาน
จะต้องผ่านการตรวจบัตรประจำตัวประชาชนที่จุดคัดกรองทั้ง ยี่สิบเอ็ด จุด
ที่จะเปิดรองรับประชาชนตั้งแต่เวลา หก นาฬิกาประกอบด้วย
โซนที่หนึ่งมีจุดคัดกรองสี่จุดที่บริเวณสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า
พระแม่ธรณีบีบมวยผมถนนหน้าพระธาตุและท่าช้าง
โดยประชาชนที่ผ่านจุดคัดกรองในโซนนี้
สามารถพักคอยและเฝ้ารอรับเสด็จได้บริเวณถนนหน้าพระธาตุ
สนามหลวงและซอยหับเผย จุดคัดกรองในโซนที่สองมี หก จุด
อยู่ที่บริเวณถนนจักรพงศ์ถนนข้าวสารถนนบุรณศาสตร์ถนนตะนาว
ถนนบุญสิริและถนนแพร่งนราสามารถพักคอยและรอเฝ้ารับเสด็จได้
บริเวณลานจอดรถกองสลากอาคารทรัพย์สินพระมหากษัตริย์
ถนนข้าวสาร ตรอกสาเก วัดบูรณสิริ ถนนราชดำเนินกลางใต้
วิทยาลัยเทคโนโลยีพระนครพนิชยการ วัดมหันนพารามวรวิหาร
และโรงเรียนตลพัฒน์ศึกษา
จุดคัดกรองโซนที่สามมีหนึ่งจุดบริเวณแยกบางลำพู
เพื่อเข้าไปพักคอยและรอเฝ้ารับเสด็จได้
บริเวณอาคารจอดรถกอทมโรงเรียนวัดบวรนิเวศ
และโรงเรียนสตรีวิทยา
จุดคัดกรองโซนที่สี่มีทั้งหมดหกจุด
ที่ถนนประชาธิปไตยถนนนครสวรรค์ถนนหลานหลวง
ถนนมหาชัยถนนดินสอซอยดำรงรักและเข้าไปพักคอย
รวมทั้งรอเฝ้ารับเสด็จได้บริเวณสวนสาธารณะป้อมมหาการ
ถนนดินสอฝั่งเหนือและฝั่งใต้และถนนมหาชัย
จุดคัดกรองโซนที่ห้ามีทั้งหมดสามจุด
ประกอบด้วยแยกเสาชิงช้าแยกเฉลิมกรุงและสำนักพระราชวัง
สามารถเข้าไปพักคอยและรอเฝ้ารับเสด็จได้
บริเวณโรงเรียนวัดราชบพิษและกองบัญชาการตำรวจนครบาลหก
และจุดคัดกรองโซนที่หกที่บริเวณท่าเตียน
สามารถเข้าไปพักคอยและรอเฝ้ารับเสด็จได้
บริเวณวิทยาลัยเทคโนโลยีตั้งตรงจิตพนิชยการ
ซอยชตุพล มิวเซียมสยาม ซอยเศรษฐการ อาคารทรัพย์สิน
และกรมกิจการพลเรือนทหารเรือ
โดยพื้นที่พักคอยและรอเฝ้ารับเสด็จทั้ง ยี่สิบแปด จุด
สามารถรองรับประชาชนได้ประมาณ ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก คน
เพื่อดูแลและอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานตลอดทั้งวัน
ทุกพื้นที่พักคอยจะมีสิ่งอำนวยความสะดวก
โดยได้จัดจุดตั้งโรงครัวพระราชทานไว้ทั้งหมด เก้า จุด
ที่บริเวณท้องสนามหลวงซอยสารหลักเมืองวัดมหันนพารามวรวิหาร
วัดสามพระยา โรงเรียนสตรีวิทยา สวนสาธารณะป้อมมหาการ
โรงเรียนวัดราชบพิษวิทยาลัยเทคโนโลยีตั้งตรงจิตพนิชยาการ
และบริเวณใต้สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า
ส่วนในพื้นที่รอบนอกก็มีการจัดตั้งโรงครัวพระราชทานไว้เช่นกันที่สนามม้านางเลิ้งบ้านพิษณุโลกบ้านมนังคศิลาวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารสวนสาธารณะสะพานพระพุทธยอดฟ้าและสะพานพระรามแปด
นอกจากนี้โดยรอบพื้นที่จะมีจุดบริการอาหาร สี่สิบ จุด และจุดบริการเครื่องดื่ม เจ็ดสิบแปด จุด รวมทั้งจุดบริการห้องน้ำและสุขาเคลื่อนที่ ซึ่งเพียงพอจะรองรับประชาชนที่เดินทางมาร่วมงานพระราชพิธี
ย้ำอีกครั้งนะครับคุณผู้ชมก็สามารถไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทั้งสองวันนะครับทั้งวันที่ห้าพฤษภาคมและวันที่หกพฤษภาคมนะครับท่านนั้นได้มีการเสด็จออกณสีหบัญชรณพระที่นั่งสุดไทยสวรรค์ปราสาทนะครับเพื่อให้ประชาชนนั้นได้เฝ้าละอองธุลีพระบาทถวายพระ